เช่นเดียวกันค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังที่เราเจอกันบ่อยในรอบน้ำท่วมนี้เนี่ย
ก็คือฝาตะแกรงที่มันชำรุดคุณผู้ชมค่ะเวลาน้ำท่วมมันมองไม่เห็น
แล้วเราก็เดินไปตรงเส้นทางนั้นมีคนตกลงไปมีคนขาติดอยู่นะคะ
ล่าสุดเนี่ยที่บุรีรำเป็นเด็กอายุสิบขวบค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะท่อระบายน้ำของโรงเรียนค่ะ
ที่เด็กเนี่ยขาติดลงไปแล้วก็ลุกขึ้นมาไม่ได้
เพื่อนก็ไม่กล้าช่วยเพราะคิดว่าเพื่อนเนี่ยโดนไฟดูดค่ะ
สงสารมากคือน้องเนี่ยคือซุด
คือขาพอติดแล้วก็ซุดลงไปเดินต่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
แล้วจุดนี้เพื่อนที่เห็นเนี่ยก็คิดว่าโดนไฟดูดแน่เลย
ข่าวออกบ่อยใช่ไหมคะก็ไม่กล้าช่วยวิ่งไปตามคุณครูมา
ครูมาเห็นว่าน้องนั่งอยู่แบบนี้ลุกไม่ขึ้น
ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่สุดท้ายถึงได้รู้ว่าอ๋อขาของน้อง ติดอยู่กับตะแกรงท่อระบายน้ำ
มันท่วมขังอยู่แต่มองไม่เห็นไงคะเพราะน้ำท่วมนะคะ
กู้ภัยตอนที่มาเนี่ยเอามือคลำถึงได้รู้ว่าไปติดกับตะแกรงเหล็กของท่อระบายน้ำ
ต้องเอาเครื่องตัดถ่างนะคะของหน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรม
เอาเครื่องมือมาช่วยค่ะสี่สิบกว่านาที
ช่วยน้องวีหรือน้องวัฒนยูที่นั่งร้องไห้เนี่ยออกมาได้
ตอนนั้นก็เริ่มล้าแล้วด้วยเพราะว่าติดอยู่นานแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะก็ต้องคอยประถมพยาบาลนะคะ
นางวัฒนยาซึ่งเป็นคุณครูในโรงเรียนบอกว่า
ตอนพักเที่ยงฝนตกลงมาหนักมากเลยเด็กส่วนใหญ่ก็อยู่ในโรงอาหาร
แล้วก็มีน้องไปแจ้งบอกว่าน้องวีนติดอยู่ในน้ำลุกไม่ได้
กลัวไฟฟ้าจะดูดก็วิ่งเข้าไปดู
พบว่าตรงนั้นไม่มีสายไฟฟ้าจะเข้าไปช่วยเหลือแต่ก็ช่วยไม่ได้ค่ะ
คาดว่าช่วงนั้นฝนตกลงมาอย่างหนัก
น้องก็น่าจะเลี่ยงหลบฝนมาแล้วก็ไปหล่นในท่อระบายน้ำ
โดยที่ไม่รู้ว่าข้างล่างมีตะแกรงหลบเพราะว่าน้ำท่วมสูง
คือมันเห็นแบบนี้แล้วมันดูไม่รู้เลยมันเป็นถนนพื้นเดียวกันไปหมดเลย
แต่ว่าความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นวันเปิดเรียน

เขาบอกถ้าวันปิดเรียนมีเด็กมาวิ่งเล่นแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครเห็นเลยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างค่ะก็คงจะต้องตรวจช่วงที่น้ำยังไม่ท่วม

สันนิษฐานว่าเพื่อนอาจจะถูกไฟช็อตตอนแรกดีนะครับ
สันนิษฐานอย่างนั้นไว้ก่อนนะฮะ
แต่ว่ายังไงก็รีบตามคนมาช่วยเพื่อนแบบนี้ดีครับ